ตอนนี้ปัจจัยใหม่ที่จะมาให้ลุ้น
ในบ้านเราค่อนข้างจะน้อยซะละเกิน

เป้าปีนี้ดัชนีหุ้นไทยอาจจะได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุด
ดัชนีสูงสุดอาจจะได้ไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยนะครับ
แต่ระหว่างทางตอนนี้

จะเริ่มต้นจะวางแผนต่อไปกันยังไง

นะครับกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ
และคุณสินทนันบุญยอดครับผู้อำนวยการอาวุโส

กับครอบครัวบัวหลวงแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับก็ ครับผม
มาเกาะติดตามข้อมูลเศรษฐกิจดีๆกับพวกเรานะ นะครับ ใช่แล้ว
เห็นคุณคิงวันนี้เอาสกู๊ปอินเดียมาฝาก

เพิ่งจัดสัมมนาให้กับนักลงทุนนะครับ

เขาบอกว่าปีนี้หลักทรัพย์บัวหลวงมองว่า

ถูกต้องต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เราเคยมองในในเอเชียเราเนี่ย

ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรของของประเทศ
โอเคเราต้องยอมรับว่าก็คือมีจีนกับอินเดียแล้วก็อินโดนีเซีย

ที่เป็นสามประเทศหลักๆที่มีประชากรเยอะที่สุดในเอเชีย
จีนเองเนี่ยก่อนหน้านี้เติบโตมาตลอด
แล้วก็เพิ่งมาชะลอตัวเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา

ล่าสุดปีนี้ก็ปีที่ผ่านมาเหลือ หกจุดเจ็ด

อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่จริง ๆ แล้วมีคนจับตามองมาก่อนหน้านี้ละ

ใช่แต่ว่าก็ยังไม่สามารถเติบโตได้เท่ากับจีน
เนื่องจากว่าปัญหาของเรื่องของชนชั้นต่างๆ

เรื่องของวันนะเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ
ที่ทำให้อินเดียเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้อย่างที่คิด
แล้วก็ปัญหาทางการเมืองที่ยังไม่เสร็จสิ้น
เรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของรัฐบาลต่างๆ

แต่วันนี้ทุกอย่างเริ่มลงตัวหมด
บอกว่าอาจจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในการลงทุนนะ
เพราะทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจเนี่ยคือคน

แล้วโครงสร้างประชากรเขาเนี่ยโดยใหญ่เป็นคนใช้แรงงาน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นยังเติบโตได้อีกเยอะ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าหก จุดนะครับ
บวกไป หนึ่งจุดห้าสาม จุดนะครับ

นักลงทุนสถาบันในประเทศนี้ซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน

ขณะที่ลงทุนต่างชาตินะครับขายมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหมือนกัน นะครับ
เพราะว่าประเด็นทางอเมริกันเนี่ยก็

จับตามองแล้วว่าทางคุณทรัมป์เนี่ย
ถ้อยแถลงเมื่อวานนี้จะผลสรุปออกมาเป็นยังไง

แต่ว่าก็เป็นความชัดเจนของทรัมป์ว่า

นะครับก็โครงโครงสร้างอีกชนิดหนึ่งอ่าอันนี้การ ลงทุนใหญ่ เลยใช่
แล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องของถนน
ที่เขาบอกว่าผ่านมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ถนนไม่ เคยมีการ ซ่อมเลย ไม่ได้ซ่อมแซม
นั่นก็อีกอันหนึ่งที่ที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง

ก็จะทำให้ต้นทุนในการทำธุรกิจดีขึ้น

เนี่ยที่จะทำให้การใช้น้ำมันต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น

โครงสร้างน้ำมันในโลกเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง

อีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าบริษัทจดทะเบียนเฝ้ารออยู่

ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นดาวโจรมาได้ขนาดนี้

นะครับ ใช่อันนี้อันนี้อันนี้อยากฝากเพราะว่าการลดภาษีเนี่ย
มันทำให้นิติบุคคลเนี่ยกล้าที่จะโชว์กำไรมากขึ้น
โชว์กำไรมากขึ้นก็จ้างงานมากขึ้น
จ้างงานมากขึ้นคนมีรายได้มากขึ้น

คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น

เพราะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอนะ
การจับจ่ายใช้สอยของคนทั่วไปในอเมริกาเนี่ย
โอ้ก็เขาเนี่ยนำเข้าสินค้าจากทั่วโลกนี่มหาศาลนะ

แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยสหรัฐจริงเดิมในอดีตนี่ขาดดุลค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเน้นนำเข้าอย่างเดียวไม่ได้ส่งออกอะไรใช่

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของทางสหรัฐเมื่อคืนนี้
ทำให้ดอลลาร์รู้สึกแข็งค่าขึ้นมานิดนึง ใช่ไหมพี่ ใช่ แล้วแข็ง
เช้านี้นี่เงินดอลลาร์เริ่มโอ้ปรับตัวสูงขึ้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นเงินเยนก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินเยน

โดยเฉพาะเงินปอนด์ก็แข็งค่าหลุดออกมา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะต้องใช้เงินดอลลาร์นี่

ใช่ดังนั้นถ้าจำเป็นจริงอย่างที่ผมเคยแนะนำอยู่เสมอนะครับ

หรือถ้าไม่อยากเสี่ยงก็คือซื้อแล้วก็เก็บฝากไว้ในบัญชี
ซึ่งธนาคารกรุงเทพมีเปิดให้
คือเอาเงินดอลลาร์ไปฝากที่ธนาคารกรุงเทพ

เงินบาทมาซื้อเงินดอลลาร์เลยเก็บไว้

ก็นั่นคือส่วนหนึ่งแต่เช้านี้รู้สึกว่าตลาดนิเกอิของญี่ปุ่น
เปิดมานี่ขารับทันทีนะ บวกไปเกือบ

ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากความเชื่อมั่น
จริงแล้วตลาดนิเคอีเนี่ยดีขึ้นมาตลอด
ถ้าเราจำได้เนี่ยมันขึ้นมาเทสหมื่น
แล้วก็ลงมา หมื่นแปด หมื่นเก้า หมื่นแปด อยู่สักพักหนึ่ง
แล้วพอทะลุหมื่นเก้าได้คราวนี้ยืนนานเลย ใคร อืม

ผมคิดว่า target ต่อไปของนิเคอีก็คือ สองหมื่น
ถามว่านโยบายที่การที่ญี่ปุ่นทำกับนโยบายที่ทรัมป์ทำเนี่ย

คือลดแท็กปรับโครงสร้างภาษี
กระตุ้นให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชน

ญี่ปุ่นก็ลงที่ลงมาคล้ายๆกันเลยใช่
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยเหมือนอเมริกา

แต่ข่าวที่ให้ติดตามอีกข่าวหนึ่งก็คือ
นักลงทุนระดับโลกตอนนี้เริ่มมาขยับขยาย

ปีที่แล้วนี่ซื้อไปสามเท่าของที่เคยมีอยู่ในพอร์ต
นี่ซื้อไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นมูลค่าประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์

นั้นเลยเป็นที่น่าจับตาผมเลยเอาตัวเลขมาให้ดูนะ
ว่ายอดขายสมาร์ทโฟนปีที่แล้วนะครับ

ผมเคยเข้าไปดูนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ดาวโจนส์ขยับลงนะ หุ้นกลุ่มเนี้ยดัชนีกลุ่มเนี้ยขยับขึ้นสวน ครับ

มันก็ลงทุนมันไปลงทุนเนี่ยคือกองเนี้นะครับอย่าใช้คำว่ามันเลยเรานี่แหละพวกเรากันนี่แหละนะครับ
บลจ.บัวหลวงเนี่ยก็จะไปซื้อ fund ที่เขาลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้แหละ

ติดตามกันทีหลังแล้วกันหรือไปที่ธนาคารกรุงเทพได้นะ
ถ้าอยากรู้มากขึ้นกว่านี้เนี่ยติดต่อที่ทางกรุงเทพได้ก่อนเลย